จะได้ไปม่วนซื่นกันอยู่ข้างหน้าเวทีหมอลำนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้อ้าวโผล่อีกจุด
สวนหันศาจะบอกว่าจริงข่าวนี้มันมีอยู่สักสามจุดได้

เพราะว่าปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเพจเขาเอามาแฉแล้วนะ
แฉต่อเนื่องเลยนะคะเกี่ยวกับพวกเครื่องออกกำลังกายแบบนี้
หกหมื่นแปดคูณเครื่องนี้
ขึ้นไปแล้วแบบเนี่ยใช่ไหมไปดึงดึงโยก

เขาบอกราคาแบบนี้ไปซื้อเครื่องออกกำลังกายที่ใช้ในฟิตเน็ตได้เลย

ตัวนี้ขึ้นไปแล้วแบบไปบิดเอวข้างบนอะห้าหมื่นกว่าแบบนี้คุณผู้ชม
บางคนบอกดูเป็นพลาสติกเลยดูเป็นของเล่นเลยไอ้สายพานก็ไม่ค่อยดี
คิดดูสิคือสามสิบสามตัวเนี่ยรวมแล้วมันล้านหก
โอ้โห ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะฮะ ราคามันพุ่งไปสูงขนาดนี้เลย ใช่ค่ะ
สภาพเครื่องออกกำลังกายแต่ละอย่างคุณผู้ชมเห็นแล้วแหละ
เครื่องลดไขมันเอ่ยเครื่องที่แบบว่าดึงแขนอะให้ดูนะผลงานทั้งหมดเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างของอบตศรีคิ้ว
แต่ต้องวงเล็บไว้นะว่าชุดไหน อบตชุดไหน ใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องดูเพราะว่าเรื่องนี้มันมีคำชี้แจง
แล้วก็บอกว่าไอ้ช่วงไหนมันตอบคำถามได้เลย
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพัน
คือเขามีการจัดซื้อเครื่องเล่นสองโครงการสามสิบสามชิ้น
แล้ววงเงินทั้งหมดคือหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท

ใช่ค่ะนักข่าวของเราอ่านจากเพจเสร็จแล้วปั๊บนะ
ลงพื้นที่ไปดูซิไปที่ศูนย์ประสานงานประจำอำเภอศรีคิ้ว
ของอบจที่โคราชเนี่ยนะคะถนนบ้านถนนคดอำเภอศรีคิ้ว
ซึ่งตรงนี้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาติดตั้งเครื่องออกกำลังกาย
คุณตอนไปดูของจริงเนี่ยดูสิ

ไอ้ที่มันเป็นพลาสติกตรงนี้ใช่ไหมบางอันมันกรอบ
แล้วดูสิมอเตอร์ไซค์นี่น่านั่งไหมเนี่ย
กลัวขึ้นไปนั่งโยกแล้วมันจะหักนะ
คือเขาบอกว่ามันซุดโทรมบางอันก็ยังพอใช้งานได้
ทีนี้ก็ต้องคุยกับนายกอบตศรีคิ้วหน่อยค่ะ
ถามนายกอบตอลงกรดอนท้วมนายกบอกแบบนี้
อันนี้มันซื้อมาระหว่างปีงบประมาณ ห้าหกห้าเจ็ด ใช่ไหม
ตอนนั้นผมยังไม่ได้มารับตำแหน่งเลย
ผมเพิ่งจะมารู้ตอนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเห็นเครื่องออกกำลังกาย
แล้วมันก็ชำรุดซุดโทรมติดต่อไปยังบริษัทที่เขาขายเครื่องออกกำลังกาย
ให้มาซ่อมหน่อยปรากฏว่ายังติดต่อไม่ได้เลย

ก็สั่งให้ท้องถิ่นอำเภอศรีคิ้วลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้ค่ะ

ปปชสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

จะลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ด้วย
เอาฟัง นายกอบ ต.มี ปปชท่านเข้ามา ตรวจสอบก็คงจะได้ข้อ มันน่าตกใจมากนะครับ ซึ่งราคามันอย่างมอเตอร์ไซค์พลาสติกมีแกนสปริง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ซื้อมอเตอร์ไซค์จริงได้หนึ่งคันยังเหลือเงินอีกครับ ยังเหลือเงินอีก ซึ่งมันมีความแพงมาก อุปกรณ์กีฬาที่บอกว่าเป็นเครื่องบริหารขาเนี่ยราคา หกหมื่นแปดพันแปดร้สีคิ้ว ชี้แจงหน่อยค่ะ อย เกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็เราสามารถไปซื้ออุปกรณ์ฟิตเนสดีๆได้เลยในราคา สามสี่หมื่น บาท ซึ่งเราก็ตกใจ ปปชท่านจะเข้ามาตรวจสอบ
คงจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากทางปปชนะครับว่า
ว่าจะให้เราเปิดเผยอะไรยังไงบ้าง

เพิ่งเปิดดีการ์มาตรวจสอบกันว่า

โอ้โหแต่ว่าพอมาดูตัวเลขแล้ว

นี่ไงนายกอบตก็ยังบอกเลย
เราสามารถซื้อเครื่องออกกำลังกายแบบ

กับไอ้ตัวมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ที่มันไว้โยก สีเขียวอะนะ แล้วเนี่ยดูสภาพต่างๆค่ะ

โอ้ยนักข่าวของเราจะขึ้นไปลองใช้ดู

พี่อันนี้สายพานมันดูไม่ค่อยดีเลย
ใช่แล้วดูสิพอไปดูมันก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการ
เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันก็ซุดโทรมแล้วนะคะ
แล้วนอกจากที่โคราชแล้วนะคุณผู้ชม
ดูอีกที่หนึ่งไหมดูที่ภูเก็ตหน่อยละกันค่ะครับ
เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นสปริงเด็กโมเดลฉลามหัวค้อน

เดี๋ยวจะให้ดูนะเพราะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
นี่เวลาที่เด็กขึ้นไปแล้วมันก็จะโยกโยก

ฉลามหัวค้อน หกหมื่นห้าพัน บาท
ของเทศบาลตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
จัดซื้อเมื่อปีห้าแปดตั้งอยู่ที่ศูนย์กีฬาเทศบาล
ฉลามตัวนี้มีไว้โยกแต่ไม่ได้มีไว้ขบหัวใคร
แต่ราคาหกหมื่นห้าบาทมันขบหัวชาวบ้านมาก
ยังมีตัวอื่นอีกนะปูเสือรอเลยนะงับ
เดี๋ยวจะกัดไม่ปล่อยทางเพจบอกแบบนี้
หรือหรือที่มันแพงเพราะมันเป็นฉลามหัวค้อนไงคุณ
มันหายากหรือเปล่าคะราคามันก็เลยสูงแบบนี้
เท่านั้นไม่พอค่ะทางเพจโพสต์ภาพเครื่องเล่น
แล้วก็มีข้อความนี่ให้คุณผู้ชมดู
เด็กดูแล้วก็จะบอกว่าโอ้ยเปรมเลยสวนสนุกแบบนี้
เป็นชุดสวนหันศาแต่ราคาเฉียดล้าน
ทำไมมันแพงจังอันนี้ของเทศบาลตำบลเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตนะคะ
อันเดียวกับกัดฉลามหัวค้อนเมื่อสักครู่นี้ปีเดียวกันด้วยนะ
ก็ซื้อปีห้าแปดใช่ไหมรวมราคาเอาแบบรวมแวดหน่อยละกันคุณผู้ชม
พันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวชุดนี้เหรอ

ทำไมมันแพงมากขนาดนี้ นักข่าว ของเรานะ ราคาแปดแสนกว่าบาทเนี่ย
เห็นแบบนี้นะก็เลยไปตรวจสอบหน่อย
ถามนายวรวิทย์เจ๊ล้อค่ะเป็นนักวิชาการศึกษาเทศบาลตำบลเชิงทะเล
บอกว่าไงรู้ไหมผมเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่นะ
อันนี้เอาตรงนะนักข่าวผมก็ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรเยอะ
แต่ว่าตรวจสอบอุปกรณ์แล้วก็คือตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแหละ
รู้ว่าซื้อมาตอนปีห้าแปดแล้วซื้อมาหลายตัว
คือตัวสปริงก็มีแล้วมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบราคาตอนปี ห้าเก้า
เพราะอะไรเขามีการร้องมาไง
แล้วปรากฏว่า พอมีการร้องเรียนไปตรวจสอบครับ
เขาบอกว่าวัสดุเนี่ยมันก็มีคุณภาพนะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะคุณสืบสกุล
คุณภาพก็ว่าไปอย่างใช้งานได้อยู่ก็ว่าไปอย่าง

ใช่เพราะว่าเอาจริงมันก็เป็นภาษีประชาชนถูกไหมล่ะ
ใช่ฮะ แล้วพอเอามาทุ่มกับตรงนี้เนี่ย
ราคาเฉียดล้านที่คุณผู้ชมเห็น แปดแสนสามหมื่น กว่าบาทนะ ครับ

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้นักข่าวของเราเข้าไปข้างใน
เพราะว่าทีแรกเราก็อยากเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมเห็นไงว่า
ไอ้ที่บอกว่าอะไรนะวัสดุมีคุณภาพ

มันโอเคแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมฮะผมเข้าไปดูในเพจล่าสุดนะฮะ
ของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเพจเขาเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ฉลามหัวค้อนนะฮะ
ที่มันขบหัวชาวบ้านว่าทำไมมันแพงเหลือเกินเนี่ย
และเปิดเผยบอกว่ายังมีตัวอื่นอีกนะ ใช่
ปูเสือรอเลยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันอีก
คุณผู้ชมฮะ สี่สิบห้า นาทีที่แล้ว
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านแฉมาอีกแล้ว
ชุดโยกสปริงหันศาที่เห็นเนี่ย
จากฉลามหัวค้อนแล้วเรายังมีฮิปโป
มีเครื่องบินฉลามหัวค้อนตัวที่เราเสนอไป
มีสิงโตทะเลจัดซื้อมาทั้งหมดแปดตัว
ราคารวมแวดแล้วตกตัวละ หกหมื่นห้าพัน บาท
เฉพาะส่วนนี้แปดตัวเอาบวกลบคูณหารกัน
คิดเป็นเงินห้าแสนสอง ยังไม่หมด ค่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวจัดข้อมูลให้แบบเต็มๆอีก
เผื่อใครไม่ทันเห็นก่อนหน้านี้ที่นำมาเสนอ
คือมันจะนี่อันนี้มาแล้วค่ะภาพมาแล้วหกหมื่นห้า
ที่ฉันเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่าแหลกเอ๊ะมันก็ยังใช้การได้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ยังไม่ได้แหลกสลาย แหลกนี่คืออะไรนะ ถ้าอ่านเร็วๆหน่อยแหลก แหลกนี่หมายถึงอะไร มันก็ยังไม่ได้แหลกสลายเนาะ เออ อ๋อ
มีคำว่ากันอร่อยเชียวด้วย
เดี๋ยวต้องรอรอคุณผู้ชมฮะรอให้เขามีการตรวจสอบนะฮะ
จัดสรรชุดอุปกรณ์อะไรสุขภาพอะไรเหล่านี้มันคุ้มค่าหรือไม่
บางทีที่เห็นว่ามันไม่คุ้มค่าเพราะเอามาตั้งไว้แล้วไม่มีคนใช้คนเล่น

มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หมื่นสองพัน
ใช่เราเคยเปิดราคาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้ว
กว่าบาท เก้าพัน กว่าบาท หมื่นสองพัน เนี่ยน่าจะแพงสุด รอการชี้แจงเพิ่มเติมแล้วกันนะ ถ้าได้บ้านชุดหรรษาแบบเมื่อกี้มาผมสร้างบ้านจริงๆดีกว่า